อาจารย์คมสรรครับคือถ้ามองแล้วเนี่ยณขณะนี้เนี่ย
สถานะเรื่องการถือครองหุ้น ไอทีวีของคุณพิธาเนี่ย
อาจารย์มองยังไงเพราะอย่างคุณพิธาเนี่ยล่าสุดก็คือแน่นอน
คุณวิทาบอกเขาเป็นผู้จัดการมรดกและล่าสุดก็คือโอนให้ทายาทคนอื่นไปแล้ว
ครับ ก็เป็นผู้จัดการมรดกก็โดยฐานะตัวเองก็ยังเป็นทายาทด้วย
นะฮะถึงจะโอนไปแล้วก็ตามว่าเป็นโอนให้ทายาทคนอื่น
ครับ แต่ณวันที่สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
คุณถือครองอยู่อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันเป็นความจริง
ช่วงสามถึงเจ็ดเมษายนช่วง นั้น ใช่ ใช่และการโอนไปก็
ไม่ได้บอกว่าคุณสละมรดกหรือว่าอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าคุณ
คุณโอนให้ผู้อื่นเป็นผู้ถือแต่ขณะเดียวกันในการโอนเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างที่คุณพิธาบอกว่าผู้จัดการมรดกก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย
การจัดการมรดกมันยังไม่เสร็จไม่เสร็จเพราะฉะนั้น
หลังจากนี้เป็นต้นไปคือโอนให้คนอื่นคุณเองก็อาจจะกลับมาเป็น
เป็นทายาทที่เรียกร้องได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้กรณีโอนเนี่ย
มันก็กลายเป็นหลักฐานอันหนึ่งว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
หุ้นของไอทีวีแน่แต่เกี่ยวข้องในฐานะทายาทหรือผู้จัดการมรดก
ซึ่งผมมองว่าในขณะนี้เกี่ยวข้องในฐานะทายาท นะครับ
แต่โอนให้ทายาทคนอื่นเท่านั้นเอง อืมคือคือถ้าจะถามว่าคุณพิธาถือครองหุ้นนี้ไหม
อาจารย์คมสรรมองว่าอยู่ในสถานะที่ คือเมื่อวันที่สมัครรับเลือกตั้ง
ถือครองแน่นอน แต่ไอทีวีจะเป็นสื่ออยู่ไหม
ประกอบกิจการสื่ออยู่หรือเปล่าอันนั้นอีกประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่ง
คือคือณวันสมัครรับเลือกตั้งจนถึงวันที่ ที่คุณโอนเนี่ย
คุณถือครองแน่นอน เพราะคุณก็ยอมรับความจริงว่าคุณถือ อืม
ถือหุ้นนั้นอยู่ครับเพียงแต่บอกว่าถือในฐานะผู้จัดการมรดก
แต่การถือในฐานะผู้จัดการมรดกธรรมดาแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย
ทายาทเนี่ยเขาจะร้องขอต่อศาลเพื่อให้ตั้งทายาทด้วยกันเนี่ย
เป็นผู้จัดการมรดกนอกจากบางกรณีถึงจะไปตั้งคนนอก
เพราะฉะนั้นคุณพิธาเนี่ยอยู่ในสองฐานะอยู่ในฐานะทายาท ทายาท
ก็คือผู้รับมรดก และก็อยู่ในฐานะผู้จัดการมรดกด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อถือหุ้นอยู่ตรงนี้ถึงบอกว่า
เป็นผู้จัดการมรดกแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนฐานะทายาทนะ
ก็ยังเป็นเจ้าทายาทอยู่ก็สำคัญคือว่ามรดกมันโอนเมื่อไหร่
นับแต่เจ้ามรดกตาย เพราะฉะนั้นจนถึงเจ้ามรดกตาย
นะทายาทด้วยคุณพิทาบอกคุณพ่อตอนนั้นที่เสียชีวิต
ก็ปีห้าสิบแล้วเขา ก็รับ ต่อ อ่า สี่เก้าแล้วเขาก็รับต่อในทางผู้จัดการมรดก แล้วก็โอนออกไปก็คือเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไสี่ สี่ เก้าสี่ เก้า ครับสิบเจ็ดปีนะฮะ ทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ